แล้วก็มีข่าวว่าจะต้องไปเมืองคานด้วยกัน

ใครเขาแอบด่าหรือสาบแช่ง

จะได้เดินพรมเดียวกันหรือเปล่าเจ้านี้จริงแล้วไม่ใช่

เท่าที่ฟังมาเนี่ยเมืองคานเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับ
สมมุติเหมือนชนบุรี เหมือนชนบุรีทั้งจังหวัดนะฮะ ค่ะ
คุณใหม่เนี่ยเขาอาจจะไปพัทยา แต่คุณชมพู่อาจจะอยู่บางแสน

แต่เขามีทั้งเมือง เอออยู่ในทั้งเมืองมันอยู่คนละจุดกัน
แบบงานลอรีอัล ฉันว่าน่าจะ เออเออคุณคุณคุณ

คุณคุณชมพู่เนี่ยก็จะเดินพรมแดงในงานเทศกาลเมืองคาน
วันหนึ่งเขาก็เดินแต่พรมแดงกันเนอะที่งานเมือง

เขาเดินแต่พรมแดงกันเหรอวันนี้เขาไม่ทำอะไร

คุณชมพู่ส่วนวันต่อไปก็จะเป็นวันของคุณชมพู่เป็นของอะไรอย่างนี้ที่เขาจัดไปเดิน
ข่าวแน่นทุกงานเลยนะเอานี่ไงชมพู่ทุกปีที่ไปก็คือ
ชมพู่เดินมากี่ปีแล้วอะตั้งแต่สองสามปี
สองศูนย์หนึ่งสาม สามปี

มีจะมีปีหนึ่งที่คุณยาย่าหญิงไปด้วยนะ

เด็กตัวเล็กอะเด็กบุญมาเลยก็เคยไปเดิน

ที่เมื่อก่อนหนังที่ไปเข้าเนาะสับปะลงสับประหลาดแล้วก็ได้ไปเดิน
วันนี้คือรู้สึกจะเป็นสปอนเซอร์แต่ว่าถ้าเป็นวันหนังเนี่ย
หนังที่ได้เข้ารอบหนังที่ได้เข้าชิง
เนี่ยดาราเนี่ยเขาจะเชิญดาราไปเดินด้วย
ดาราไทยที่เคยไปเดินก็จะมีเคยมีคุณอุ้มศิยากรกับต๊อกก็ไปนะ
อ่าแล้วก็มีเป็นเอกก็เดินมาอย่างนี้

แล้วก็ของคุณเต๊ะเจ้ยอภิชาติพงศ์เนี่ย

แบนบ้างอะไรบ้างแต่เขาจะไปเมืองคานทุกปี

เขาเล่น เขาเล่นหนังเขา
เขาเป็นหนังที่แบบว่าร่วมทุนสร้างกับประเทศ
เอออันนั้นก็เคยไปเมืองคาน

ประสาทมดดำ บอกพี่โพสไป

เรื่องใหม่ของเขานี่ได้ไปกี่เป็นร้อยล้านแล้ว

ตอนแรกเขามีหุ้นส่วนแต่ตอนหลังเขาถอนมามาคนเดียวมาทำเอง ไม่ใช่ตีกับเขาเออ ตี เอาเนาะนะคน จับตาเหมือนกันว่า งานแม็ก นัมเนี่ย ก็พูดให้ ซีนเขาหน่อย อ่าล่าสุดอ่า กลับมาที่ ใหม่กับ

ชมพู่ ใหม่ไปในฐานะอะไรฮะ แบรนด์ อ่านะฮะ ใหม่ไปในฐานะแมกนัม
สามารถส่งลิสต์รายชื่อคุณใหม่เข้าไปเดินพรมแดงร่วมด้วยได้ไหม
ก็ยังมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่คุณใหม่จะไปร่วมเดินด้วย
พี่ชมพู่ก่อนค่ะปีแรก ไปทำข่าวค่ะ อ๋อแล้วตอน โอ้แล้วตอนนี้หล่อนไปกับใครปีนี้ โอ้ หล่อนหล่อนก็เป็นนกสองหัวเหมือนปีกผีเสื้อหล่อนเหมือนกัน ทำข่าว แล้วหนึ่งสี่หนึ่ง ทำไมหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่ไป น้องใหม่ดาวิกา เขาไม่ได้ตีกันเขาไม่ได้เป็นนกสองหัวคุณใหม่ ไม่ตีกันคุณแม่เขารักกันเขาไม่มีอะไรกัน แต่อันนี้อันนี้ค่ะอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด ก็คือว่างาน ไม่มีอะไรกันคุณ คืออะไรอะพูดสิอะ อันนี้
ไม่หรอก ช่างคนเดียวกันก็ไม่ได้ไม่เหมือนนะ
นั่นคุณยาย่ามีไฝตรงคออยู่เห็นไหมใช่ไหม

ใช่ค่ะ เป็นไฝเฮงนะ คือ คือทรงอย่างนี้ทรงผมอันนี้ต้องคนที่หน้าเป๊ะมากถึงจะทำสวย
เพราะเป็นการโชว์ นี่คล้ายๆคุณเหมียวนะคล้ายๆคุณเหมียวนะแสกแสกเดียวกันเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เรียนแบบยาย่าเหรอ ยาย่าหรืออะไร ยาย ใช่ ยาย
อยู่ดีๆก็โดนหมากัดกลางรายการเรา ขอบคุณมดดำจัดให้หน่อยด่ามา
นี่เหมือนเห็นไหมคือถ้าหน้าไม่เป๊ะเนี่ยทำตรงนี้ไม่ได้
คิดว่าเป็นทรงมาตรฐานสำหรับคนที่หน้าสวย
พูดแบบว่ากว้างๆกลางๆเดี๋ยวหลังไมค์เราอาจจะพูดอีกอย่าง
หล่อนเป็นคนเต้าข่าวนี้ขึ้นมาแน่เลย

งจี้ไม่ได้เต้าแต่เป็นคนประกอบภาพนี้เอง

หล่อนเห็นว่าปั่นปั่นยีชมพู่ไม่ได้
หล่อนไปปั่นยายาย่าอีกยายาย่ายิ่งหล่อนยิ่งปั่นไม่ขึ้น